มาดูอะไรที่มันสบายหูสบายตาสบายใจ

คงไม่มีใครปฏิเสธความสำคัญของน้ำนะคะ
น้ำคือชีวิตและการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ
รวมถึงการจัดการคุณภาพน้ำให้เกิดประโยชน์

สิ่งนี้ถือว่าเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำสู่ความยั่งยืน
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันจากคุณธัญพรครองยุทธ์ค่ะ
ภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก
แต่ในทุกปียังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำและน้ำท่วม
รวมถึงการขยายพื้นที่เมืองที่สูงขึ้น
ทำให้เกิดการสูญเสียหน้าดินเฉลี่ยปีละกว่า สองพัน ตันต่อไร่
และยังพบปัญหาน้ำเสียมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
เพื่อแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรน้ำทั้งระบบ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ได้ร่วมกับชุมชนเดินหน้าอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำ

ด้วยการสร้างฝ่ายชะลอน้ำแบบกลองเกเบียน

ป้องกันไม่ให้ถูกน้ำพัดพาไปได้
ช่วยลดการช้าล้างพังทลายของดิน
และคืนความชุ่มชื้นสู่ต้นน้ำ
ในพื้นที่เนี่ยมีการดำเนินการในเรื่องของป่าชุมชนอย่างดีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
นะครับในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยควรที่จะต้องมีฝายต้นน้ำ
ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีประการเพิ่มเติมหรืออย่างไร
ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในแผนที่กำลังพินา
เพื่อที่จะในเรื่องของการสร้างความชุ่มชื้นเข้าไปในป่าชุมชนตรงนี้ด้วย
นอกจากนี้ยังร่วมกับเทศบาลเมืองป่าตอง
โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำบำบัดน้ำก่อนปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม
ด้วยแนวทางการบริหารจัดการน้ำที่ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
และการผนึกความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเช่นนี้
เชื่อว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ
ให้ไทยรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
สร้างความยั่งยืนมีน้ำกินน้ำใช้ที่เพียงพอ

นอกจากจะช่วยลดการช้าล้างพังทลายของหน้าดินได้แล้ว

ทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพธัญพรครองยุทธ์
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ